หลายเที่ยวแล้วนะ คือคำพูดของผู้ดูแล ของกลางที่สภ.อ๋อตกใจเลยครับ สิงห์บุรี ค่ะ
คือผู้ดูแลคนนี้ถูกขโมยของกลางที่เขาดูแลอยู่หลายเที่ยวแล้ว
จนกระทั่งล่าสุดจับคนร้ายได้แบบคาหนังคาเขา
ดูกันหน่อยว่าหลังจากพูดประโยคนี้แล้วเนี่ยเขาซัดอะไรใส่หน้าคนร้ายค่ะ

พอพอพอพอ ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราผิดเอง พอพอพอพอพอพอเฮ้ยเดี๋ยวเขานี่ มึง หลายเที่ยวแล้ว พอพอพอพอ
หน้าแข้งเต็มเลยค่ะฟาดป้าบเข้าไปแล้วไม่ได้ฟาดทีเดียวนะคะ

ทั้งตอนยืนทั้งตอนนั่งแทบจะล้มหัวลงไปเลยหัวฟาดลงไปเลยได้ด้วยซ้ำนะคะ
แต่เขาบอกว่านี่คือผู้ดูแลของกลางนะไม่ใช่ตำรวจค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้แหละที่ริมถนนสายเอเชียนะคะที่อำเภอเมืองสิงห์บุรี
ตำรวจสพเมืองสิงห์บุรีเนี่ยได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่จัดเก็บของกลาง
ว่าจับตัวคนร้ายที่มาขโมยของกลางได้
คนร้ายที่โดนฟาดแข้งเอาฟาดแข้งเอาเนี่ยคือนายวินัยเอี่ยมสะอาดอายุสามสิบสามปีนะคะ
แล้วก็มีกระสอบปุ๋ยใบใหญ่อยู่ข้างรถด้วย
ในกระสอบปุ๋ยค่ะมีเศษเหล็กขนาดใหญ่น้ำหนักประมาณสักห้าสิบกิโลกรัมอยู่ด้วย
คือนายวินัยเนี่ยชอบมาขโมยอะไหล่รถยนต์ของกลางที่ประสบอุบัติเหตุ
ที่เจ้าหน้าที่เขาเอามาจัดเก็บไว้รอดำเนินคดีตามขั้นตอนกฎหมายเนี่ย
ทำมาสี่ครั้งแล้วครั้งนี้ครั้งที่ห้า
ถามนายวินัยเอายังไงหลายเที่ยวแล้วนะเนี่ยมันจริงไหม
วินัยบอกจริงครับ เข้าไปขโมยสิ่งของในจุดจัดเก็บของกลางจริง
ทุกครั้งที่มาก็จะเลือกชิ้นส่วนต่างๆของรถ เช่นล้อแม็ก แบตเตอรี่
หรืออะไรชิ้นส่วนอื่นที่เป็นเหล็กเอาไปขายให้คนรับซื้อของเก่า
เพื่อเอาเงินไปใช้จ่าย ทำสำเร็จมาสี่ครั้งแล้ว
ครั้งนี้เหมือนย่ามใจ อาจจะหละหลวมไปเลยถูกจับได้แบบคาหนังคาเขาค่ะ
สี่ครั้งเนี่ย สามหรือสี่ครั้งเอาดีๆสามหรือสี่ ประมาณนี้พี่ ใช่ ประมาณนี้เหรอ เอง

เอาล้อแม็กด้วยเหรอ ล้อแม็กผมไม่ได้ไป
หม้อแบตอะ หม้อแบตผมก็ไม่รู้ผมเก็บแต่เหล็ก เก็บแต่เหล็ก เอาไปทำอะไรครับเนี่ยเหล็ก ผมเอาไปขาย เอาไปขายเสพป่ะเราเสพป่ะ

เพราะว่าพอไปไล่ตรวจสอบประวัติดูวินัยอาจจะเคยเคยเสพ
แต่ประวัติเนี่ยคือขายเลยนะคะ
โดนจำคุกคดีขายยาบ้าค่ะ
แต่พอพ้นโทษออกมาก็ดีนะที่ไม่กลับไปยุ่งเกี่ยว
ก็มาเป็นลูกจ้างในอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งที่จังหวัดสิงห์บุรี
แต่ดันเปลี่ยนอาชีพจากพ่อค้ามาเป็นขโมยซะงั้นนะคะ
อะขึ้นรถไปเลยจ้ะดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ